ดูเรื่องของยอดติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันบ้าง ยังไงก็คงต้องติดตามสถานการณ์นะคะ
เพื่อที่จะได้รู้ว่าตอนนี้คือประเทศไทยเราอยู่ในระดับไหนแล้วเนี่ยนะคะ
แม้ว่าภาพรวมค่ะภาพรวมถือว่ายอดติดเชื้อจะลดลง
แต่ถ้าไปดูแต่ละพื้นที่นครศรีธรรมราชแบบนี้คือสวนทางนะคะ
ตอนนี้ยอดติดเชื้อพุ่งขึ้นสูงจังหวัดต้องสั่งปิดสิบชุมชน
แล้วก็เปิดโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยเพิ่มอีกสองร้อยเตียงค่ะ
หลังจากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศปิดพื้นที่ชุมชน
ซึ่งมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช สิบ ชุมชน
เพื่อสอบสวนควบคุมโรคไม่ให้มีการแพร่ออกไปนอกพื้นที่
แล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด
ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าพื้นที่การระบาดนะคะ
ก็ต้องใช้เวลาดำเนินการสองสัปดาห์และจะประเมินผลเพื่อสรุปกันอีกครั้งค่ะ
นายกนพเกตชาตินายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช
บอกว่าตอนนี้ทางเทศบาลก็มีแผนในการดูแลประชาชนที่ป่วยค่ะ
รวมถึงคนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
ในส่วนของการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยทางเทศบาลมีโรงพยาบาลสนามสองแห่ง
ก็คือโรงพยาบาลสนามทุ่งท่าลาด สองร้อยสี่สิบห้า เตียง
และโรงพยาบาลสนามปากนคร หนึ่งร้อยห้า เตียงค่ะ และจากสถานการณ์การระบาดที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
เทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็เลยเตรียมเปิดโรงพยาบาลสนาม
และศูนย์พักคอยเพิ่มมาอีกสองร้อยเตียง จะได้ให้ประชาชนได้รับการดูแลรักษาโรคให้ทั่วถึงนะคะ
ตอนนี้ค่ะยังคงขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
โดยวันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ สามร้อยสิบห้า ราย
ส่วนมากมาจากกลุ่มก้อนเดิมค่ะจากตลาดสดด้วย
แล้วก็ชุมชนในพื้นที่ต่างต่าง ล่าสุดยังพบการระบาดแบบกลุ่มก้อนใหม่
ในตลาดสดอำเภอหัวไซด้วยนะคะพบผู้ป่วยรายใหม่ถึงสี่สิบเอ็ดราย
เพราะฉะนั้นนครศรีธรรมราชก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องนะคะ
ส่วนภาพรวมค่ะ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค รายงานสถานการณ์ระบาดของโควิดวันนี้ มีผู้ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบแปด ราย เป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยสี่ ราย
ผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบ ราย ผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย
และผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศสิบสี่รายค่ะ ตอนนี้ยอดสะสม
ผู้ป่วยสะสมตั้งแต่นับมีการระบาดมาเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบสอง ราย
คนที่หายป่วยกลับบ้านได้เพิ่มมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ราย หายป่วยสะสมทั้งหมดก็ หนึ่งล้านห้าแสนแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตเพิ่มเจ็ดสิบเจ็ดศพค่ะก็ไม่ถึงร้อยนะคะ
และเสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสิบสี่ ศพนะคะ ก็ขอให้ยอดผู้เสียชีวิตคือลดลงลดลงต่อเนื่องนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าดูการระบาดแล้วก็ยังวางใจไม่ได้นะคะ
ถึงแม้ว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อจะเริ่มลดลงก็ตามแต่ว่าเนี่ยพอกาดตกปุ๊บเนี่ยระบาดใหม่เลย
และยังอยู่หลักหมื่นก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ อ่า ค่ะ อ๋อใช่ ระมัดระวังกาด สูงสูงกันต่อไปคุณผู้ชมคะ